ก็กลับมาติดตามข่าวสารกีฬากันซึ่งแน่นอนนะครับ
ช่วงนี้การระบาดของโควิดสิบเก้าก็ทำให้หลายกีฬาหยุดชะงัก
แต่ว่าก็ยังมีข่าวดีในวงการกีฬาไทยนะครับ
เพราะว่าเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลางนั้นจะได้ย้ายไปร่วมทีม
นางโงย่าโงเชียนในเจลีกของฟุตซอลที่ญี่ปุ่นหลังจากโควิดคลี่คลายครับ
สัญญาเป็นการยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่นักกีฬาไทยจะได้ไปพัฒนาศักยภาพ
เพื่อกลับมาช่วยทีมชาติไทยครับ
ซึ่งเจ้าอามจะเดินทางไปสมทบกับทีมทันที
หลังจากที่สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นดีขึ้น
สุภวุฒิก็บอกนะครับว่าขอขอบคุณสโมสรชนบุรีที่เชื่อมั่นนะครับ

แล้วก็คิดว่านักเตะไทยเองนะครับ
ก็มีฝีไม้ลายมือที่ดีอยู่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณหลีกชั้นนำของญี่ปุ่นด้วย

หวังจะนำประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไป
สุภวุฒินั้นเคยไปค้าแข้งต่างแดนนะครับ

กับสโมสรเปอร์เซโปลิสในปี สองพัน
แล้วก็เมซุนกุลนะครับในปีสองพัน
รวมถึงเคยไปทดสอบฝีเท้ากับทีมรูเบนซาเดียโก
ในหลีกสูงสุดของสเปนมาแล้วด้วยนะครับเมื่อปี สองพัน
ส่วนเรื่องดีครับของคนในวงการกีฬาก็ยังมีต่อเนื่องครับ
ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นำอาหารแล้วก็น้ำดื่มมอบให้กับแพทย์และบุคลากรโรงพยาบาลชนบุรี
สนับสนุนการทำงานในช่วงวิกฤตโควิด๑๙
ในโครงการช้างศึกทำด้วยนะครับทำด้วยใจส่งให้โรงพยาบาล
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองครั้งนี้ครับ
อดุลลาโสนะครับมิดฟิลจากชมบุรีก็ได้เข้าครัวทำเมนูข้าวหมกไก่
พร้อมกับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอย่างหนัก
สถานการณ์นั้นเริ่มดีขึ้นและหวังว่าจะกลับมาเป็นปกติในเร็ววันนี้ครับ
โครงการช้างศึกทำด้วยใจส่งให้โรงพยาบาลครั้งที่
จะเป็นคิวของ ทิตาธรแล้วก็ทิตาวีอักษรศรีครับ
ฝาแฝดจากโปรลิสเทโรที่จะมอบกำลังใจให้กับแพทย์และบุคลากร
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ครับ
ส่วนธนีการแดงดาแล้วก็อินออนพันชาครับสองนักบอลหญิงทีมชาติไทย
พร้อมด้วยกัปตันชนทรศิลปินวัยรุ่นนะครับ
ก็มาร่วมกิจกรรมครัวมาดาม ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ยี่สิบ
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับประธานสโมสรการท่าเรือ
และผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ถือว่าตอนนี้ครับตั้งใจอยู่แล้วนะครับ
ว่าจะทำให้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม
เมื่อวานครับก็เดินทางไปมอบข้าวกล่องห้าร้อยกล่อง
ให้กับชาวบ้านนะครับที่วัดพรมวงสารามเขตห้วยขวาง
พร้อมกับให้กำลังใจผู้นำชุมชนทั้งห้าชุมชนของเหตุเขตห้วยขวาง

ครัวมาดามครับจะสัญจรไปทุกเขตทั่วกรุงเทพ

โดยผู้สนใจอยากร่วมกิจกรรมสามารถบริจาควัตถุดิบ
แล้วก็เครื่องปรุงเพื่อประกอบอาหาร
ได้ที่ศูนย์รับบริจาควัดคลองเตยในเขตคลองเตย